พรุ่งนี้วันที่สิบหกเอาสักหน่อยละกันนะคุณผู้ชม

ไปเริ่มดูที่ทางด้านของวัดสว่างอารมณ์นะฮะ
อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะฮะ

ขอพรจากกุมารจุกดำนะฮะ
บางรายก็นำของไปถวายน้ำแดงตุ๊กตาแว่นตาของเล่นเด็กต่างกองพะเนินเทินนะฮะโดยเฉพาะก็ชุดทหารนี่แหละครับ
จุดทูปเสร็จแล้วก็ต้องมีการไปกระซิบข้างหูกันขอพรกันสักหน่อยแล้วก็ไปเขย่าเซียมซีกัน
บางรายก็เอาธนบัตรไปเหน็บเอาไว้ตามตัวตามนิ้วต่าง
ผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่าคุณนามาจากกรุงเทพก็บอกว่ามาขอพรกุมารจุกดำนี่แหละ
หลังจากที่เคยมากราบไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างในวัดแล้วก็ต้องแวะมาที่นี่แหละครับ
ข้างกันก็จะมีสารากุมารจุกดำเพราะว่าเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์
ก็สมหวังตลอดครั้งนี้มาขอเขย่าอีกนี่ฮะต๊อกต๊อกต๊อกออกมานี่ก็โชว์ให้ดูแบบนี้
เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมาลุ้นกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับ
ส่วนที่อาสมฤษีเนรครับที่อายุทยานะฮะวันนี้มีพิธีครอบเสียน
พ่อท้าเวสุวรรณจตุรพักษ์นะฮะมีพระครูยะติธรรมานุยุทธ์
หรือว่าอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์ แคร์แถวที่ตำบลขุนแก้วอำเภอนครชัยศรี
ที่นครปฐมเนี่ยมาด้วยนะฮะมาเป็นประธานในพิธีให้ด้วยนะ
ประธานมูลนิธิพลังพุทธคุณก็บอกว่าพิธีนี้เนี่ยจัดขึ้นปีละครั้งนะ
ร่วมพิธีกันมากขึ้นมากขึ้นนะฮะแล้วก็การเข้าร่วมพิธีครอบเสียน
พ่อท้าเวสุวรรณจตุลพักษ์เนี่ยก็เป็นการเสริมอำนาจบารมีเสริมดวง
ทรัพย์รับโชคค้าขายร่ำรวยแค้วคลาดจากภัยต่าง
ปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายนะเหนือสิ่งอื่นใดกันนี่แหละครับ
อ่างน้ำมนต์ที่นี่แหละฮะ ทุกคนไปก็ต้องไปส่องอ่างน้ำมนต์ฤษีเนรนะฮะ
เพราะว่าก็ลอยเป็นตังงานเด่นสีแดงแบบนี้ก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะฮะ
เลขโสรสรตะนะฮะก็เป็นพิธีกรรมโบราณแล้วก็กราบไหว้กันก็ไปดูกันนะฮะ
แล้วก็ไปเสี่ยงโชคกันแล้วแต่คนจะมองนะฮะไปดูอีกหนึ่งเรื่องคุณผู้ชม
เป็นการไปช่วยสาวท้องคนหนึ่งอยู่ที่กำแพงเพชรค่ะเมื่อช่วงเช้าเนี่ยนะ
กู้ภัยรับแจ้งว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อว่านางสาวบุษราอายุยี่สิบเอ็ดปีนะฮะ
เจ็บท้องคลอดระหว่างนำตัวส่งโรงพยาบาล

กู้ภัยรีบจอดทำคลอดอยู่ข้างทาง

มีคนขอทราบน้ำหนักเด็กทารกหน่อย

ดีใจที่ทำคลอดน้องออกมาอย่างปลอดภัย
ส่วนความรู้เรื่องของการทำคลอดเขาบอกว่า